เอามาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะนี่เป็นความเดือดร้อนของคนที่เขาโดนขโมยของไปนะคะ
คือเจ้าโจรแก๊งนี้เนี่ยมาสองรอบนะตีสี่มาทีนึงขโมยไปได้สำเร็จ
จะย้อนกลับมาอีกทีหนึ่งตอนตีห้าคุณผู้ชมคืนเดียวกันเนี่ยมาสองรอบ
แต่รอบที่สองไม่สำเร็จค่ะให้คุณผู้ชมได้ดูคลิปภาพ
ในรอบที่สองที่เขาเข้ามาก่อเหตุค่ะ
อ่านี่คือปฏิบัติการของเจ้าขโมยนะคะมากันสามคน
ที่เห็นอยู่นั้นคือโรม้วนสายไฟโรงงาน เพราะผมก็เลยจะถามพี่ว่าเขามาเอาอะไร
ไอ้นี่มีมูลค่านะคะ
เพราะว่าอย่างสายไฟเนี่ยคือเป็นแสนนะคะที่ขโมยไปเนี่ย
แต่แต่ครั้งนั้นไม่สำเร็จนะครั้งที่ให้ดูเมื่อกี้นี้เพราะหมาเห่า
แล้วคนออกมาเขาเลยหนีไปนะคะเพจ เอ่อโซเชียลฮันเตอร์รีบอร์นเนี่ย
ได้โพสต์คลิปนี้นะคะขับกระบะสีดำมา
แล้วก็มาตัดกุญแจรั้วโกดังโรงงานที่ลำลูกกาปฐุมธานี
นะคะสี่คนเข้ามาขโมยเนี่ยค่ะแต่อย่างที่เราได้ยินกัน
สุนัขมันเห่าคนงานในโรงงานก็ตื่นแล้วออกมาดู
ก็เห็นท่าไม่ดีขึ้นรถหนีไปก่อนเนี่ยค่ะ
พอคนงานออกมาขึ้นรถหนีไปเลยนะคะล่าสุดผู้สื่อข่าวของเราไปที่โรงงานนี้ค่ะ
ประมาณตีสี่ของเมื่อวันที่หกธันวาคมคนร้ายห้าคนเนี่ยค่ะขับรถกระบะ
ไม่ทราบแผ่นป้ายทะเบียนนะคะตัดกุญแจประตูโรงงานแล้วเข้ามาขโมยของเขาไปเนี่ย
สายไฟนะคะ มูลค่ากว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทมันมีหลายเบอร์นะคะ
รวมแล้วเนี่ยเอาไปได้เยอะเลยค่ะ สามแสนหนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสามสิบ บาทที่เอาไปเนี่ยค่ะ
สายไฟเบอร์ร้อยห้าสิบสายไฟเบอร์สองร้อยสี่สิบ เป็นแสนทั้งนั้นเลย
เห็นไหมคะรวมแล้วเนี่ยสามแสนกว่าอันนี้คือรอบแรกตอนตีสี่
แล้วตีห้ากลับมาอีกรอบนึงเป็นรถกระบะสีดำเข้ามาอีกรอบนึง
คนร้ายก็ขึ้นกระบะหลบหนีไปค่ะ ครับ
เขาได้สายไฟสองม้วนนั้นไปแล้วก็เอารถออกไปปากทาง

พอหายไปสักประมาณยี่สิบนาทีเนี่ยกระบะสีดำ

เพื่อที่จะมาเอาไอ้ม้วนสายไฟที่เขาเอาขึ้นครั้งแรกไม่ขึ้น

ตอนนั้นเราอยู่กี่คนครับอยู่คนเดียวครับ

โอ้โหย่ามใจมากจริงนะคะ
ได้ไปแล้วรอบแรกสามแสนกว่า
อันแรกเข็นไม่ขึ้นกลับมาเอาอีกรอบนึง

นี่ค่ะที่สภ.คูคตตอนนี้ล่าสุดเนี่ยเขาก็ไปแจ้งความไว้แล้วนะคะที่สภ.คูคต นี่เป็นความเดือดร้อนของเจ้าของโรงงานเลยค่ะ อืม